ขั้นตอนในการทำโทนโคราชที่ต้องพิถีพิถันเป็นอย่างมากก็คือการขึงหนังโทน
ช่างต้องมีความชำนาญเพราะการขึงหนังเป็นขั้นตอนที่ส่งผลต่อเสียงของโทน
ซึ่งช่างจะต้องนำหนังที่ผ่านการแช่น้ำแล้ว ใช้เชือกขาวตรึงหนังให้เคร่งหรือการทำให้แน่น
เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปขึง โดยจะต้องดึงให้ตึงและแน่นด้วยเชือกที่ขึงจากขอบหนังโทน
ไปร้อยยึดตรงข้อของปลายคอโทนส่วนที่ต่อกับปลีโทนจึงจะทำให้ได้โทนที่มีเสียงทุ้มไพเราะ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน